มาดูความคืบหน้าเรื่องของคดีหวยสามสิบล้านกันหน่อยนะครับหลังจากเมื่อวานนี้
คลิปเสียงที่ได้ยินได้ฟังกันไปเนี่ยไม่ใช่คลิปเสียงของตัวเขาเอง
แม้จะมีการเรียกชื่อจากอีกฝั่งหนึ่งก็ตาม
แล้วก็เสียงค่อนข้างจะคล้ายพอสมควร
ล่าสุดมีการเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะ
เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ทำให้เขานั้นเสื่อมเสียแล้วก็เสียหายด้วยครับ
โมงที่ผ่านมานะครับนายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมหรือว่าในแผน
พร้อมด้วยดรสุกิจภูลศรีเกษมที่ปรึกษาด้านคดีความเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศรจังหวัดนนทบุรีหลังถูกพาดพิงกรณีคลิปเสียงคดีหวยสามสิบล้านและถูกนำไปเผยแพร่ผ่านสู่ โลกโซเชียลมีเดียนะครับโดยวันนี้ในแผน
ก็เดินทางมาเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ในความผิดฐานหมินสารแล้วก็เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ
เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหาย
พร้อมยืนยันด้วยว่าคลิปเสียงดังกล่าวที่มีการเผยแพร่
ไม่ใช่เสียงของตัวเขาเองอย่างแน่นอนนะครับ
ที่จริงแล้วต้องการจะอยู่เงียบนิ่งไม่อยากเป็นข่าว
แต่ว่าการกระทำของนายอัจฉริยะที่นำคลิปเสียงดังกล่าวไป
เผยแพร่สร้างความเข้าใจผิดทำให้ประชาชนก็เข้าใจผิดไปด้วย
แล้วก็สร้างความเสียหายมาถึงจึงทำให้ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดนะครับ
เพื่อจะแจ้งความกับนายอัจฉริยะเนื่องจากว่าพฤติกรรมพฤติการของนายอัจฉริยะเนี่ย
เป็นการนำข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
สารจะต้องเขียนคำพิพากษาคดีหวยสามสิบล้านให้เหมือนกับคดีของครูจอมทรัพย์
และให้ประชาชนกดไลค์กดแชร์ซึ่งเป็นการกดดันสาร
แล้วก็เป็นการดูหมินเหยียดหยามศาลว่าจะต้องทำตามที่นายอัจฉริยะต้องการ
ซึ่งสารในที่นี้ก็คือสารในคดีหวยสามสิบล้านนะครับซึ่งทำให้ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
และผู้พิพากษาได้รับความเสียหายด้วย
ส่วนกรณีคลิปเสียงหลุดคดีหวยสามสิบล้านที่บอกว่าเป็นเสียงของในแผน
ก็เป็นการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ให้กับบุคคลอื่นได้รับความเสียหาย
มีโอกาสได้ฟังคลิปเสียงแล้วและยืนยันว่าไม่ใช่เสียงของในแผนอย่างแน่นอน
ส่วนเสียงของครูปีชานั้นมีความคล้ายคลึง
แต่เขาไม่ทราบได้ว่าคลิปดังกล่าวเป็นคลิปจริงหรือว่าถูกตัดต่อนะฮะ
อันนี้เป็นข้อมูลของฝั่งนี้แต่ว่าฝั่งของนายอัจฉริยะก็บอกว่า
ก็เลยไปแจ้งความไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ